คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ที่บุรีรำค่ะช่วงสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
คุณน้าเนี่ยเขาอยากดูทีวีแต่ว่าที่บ้านไม่มีทีวี
ก็เลยไปขอดูทีวีที่บ้านพี่สาวของตัวเอง
กลายเป็นว่าหลานอะไม่พอใจบอกว่ามาดูทีวีบ้านเขาทุกวันเนี่ย
จ่ายค่าไฟหรือเปล่าอืมก็เลยทะเลาะกันค่ะ
น้าก็เลยเอามีดแทงหลานจนหลานเสียชีวิตนะคะ
สุดท้ายน้าก็ถูกจับน้าบอกว่าไม่เสียใจเลยที่แทงหลานที่ฆ่าหลานตาย
บอกแบบนี้นะบอกว่าก็โกรธหลานแค้นหลาน
โดนหลานด่ามานานแล้วสะสมความแค้นมานานแล้ว
เหตุการณ์ที่บุรีรำนะคะที่บ้านเลขที่สิบเอ็ดหมู่ห้า
บ้านโคกสะอาดอำเภอประโคนชัย
ในเรื่อยพลายประโคนอายุหกสิบเอ็ดปีคนนี้แหละค่ะ
หลานที่ถูกแทงนะคะถูกแทงที่อกขวาและซี่โครงซ้าย
สองแผลไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลประโคนชัย
คนก่อเหตุคือนายกะเอ็ดเมียดเตียบอายุเจ็ดสิบสี่
หลังก่อเหตุก็หนีไปบ้านแล้วก็ถูกตำรวจจับ
นำตัวไปสอบปากคำก็รับสารภาพว่าแทงหลานตายจริง
สาเหตุคือเรื่องของค่าไฟ

กินเหล้ามาทำผมหลายทีแล้วก็แต่ผมไม่กล้าทำมัน นี่ค่ะตัวนายกะเอ็ดผู้ก่อเหตุนะคะ
นางเทียนเทียนสมบัติอายุหกสิบปีนะ
สะพ้ายของผู้เสียชีวิตเป็นคนเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มทะเลาะ

แล้วก็ได้ยินคำพูดสุดท้ายของหลานที่บอกว่าฝากแม่ด้วย
เทียนยืนยันว่าทั้งคู่ทะเลาะเรื่องของค่าไฟที่ไปดูทีวีกันจริงค่ะ
มันจะบอกว่าหน้าเบิ้งแม่ฉันเนี่ยแม่เบิ้งแม่ผมหน่อยเด้อมันก็อ้าปาก แบบเนี้ย
มันจะตาย มันจะตายอยู่นี่แล้ว แต่ฉันนั่งติดข้างข้างมันอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้นะคะคือเริ่มแรกเนี่ย
นายกะเอ็ดนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านของในเรื่อย
สักพักในเรื่อยกลับมาจากรับจ้างถอนมันสัมปะหลัง
เห็นนายกะเอ็ดนั่งดูทีวีอยู่ในเรื่อยก็เลยทักว่าดูทีวีน่ะ
จ่ายค่าไฟช่วยบ้างไหมครับนายกะเอ็ดเลยพูดสวนไปว่า
แล้วที่ตัวเองล่ะจ่ายค่าไฟช่วยแม่หรือเปล่าแต่พูดแบบหยาบหน่อยแรงหน่อย
ครับ ในเรื่อยก็ไม่พอใจ ก็เลยเถียงกันท้าต่อยกันก็ชุนละมุนนะคะ
นางสิริแม่ของในเรื่อยมาเห็นก็พยายามจะห้าม แต่ว่านายกะเอ็ดหยิบมีดที่พกเอาไว้แทงอกในเรื่อยไปครั้งหนึ่ง
แล้วก็แทงที่ชายโครงอีกครั้งหนึ่งในเรื่อยเนี่ยเดินโซซัสโซเซไปหมดสติอยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
แล้วนายกะเอ็ดผู้ก่อเหตุก็วิ่งหนีไป เรื่องทั้งหมดก็คือเป็นเพราะว่าบ้านของนายกะเอ็ดเขาไม่มีทีวีค่ะ
เขาไม่มีสตางค์ซื้อค่ะพอตกเย็นก็ไปขอดูทีวีที่บ้านพี่สาว
ซึ่งก็คือนางสิริพลายประโคนอายุแปดสิบปีเป็นแม่ของในเรื่อยนะคะ
ก็บ้านเขาอยู่ใกล้กันที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่ระยะหลังหลังนายกะเอ็ดถูกหลานชายทวงค่าไฟบ่อยมาก แล้วก็ชอบทวงตอนที่เมาไงคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยทะเลาะกันรุนแรงที่สุดเลยถึงขนาดที่ในเรื่อยบอกเดี๋ยวรื้อสายไฟออกให้หมด
ได้ไม่ต้องดูทีวีกัน นางสิริบอกว่าปกติค่าไฟก็หลักร้อยนั่นแหละ
ประมาณสองร้อยสามร้อยแต่เดือนล่าสุดค่าไฟมันพุ่งสูงขึ้นมาเป็นสี่ร้อยบาท
ที่ผ่านมานางสิริบอกว่าก็เป็นคนจ่ายค่าไฟเองทั้งหมดไม่เคยไปทวงน้องชายนะ
คิดว่าสาเหตุที่ถึงขั้นฆ่ากันตายอาจจะไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของการทวงค่าไฟ
แต่เป็นเรื่องของคำพูดบางคำที่มันไม่เข้าหูกันมากกว่า
ส่วนลูกสาวของนายกะเอ็ดบอกสงสารพ่อมากนะคะต้องมาติดคุกตอนแก่
ที่ผ่านมาก็รู้เรื่องระหว่างพ่อกับหลานอยู่บ้างค่ะ
ก็ไม่ค่อยจะอยู่กับแกค่ะเพราะนานมาหาแกทีนึง เมาเมาค่ะถ้าไม่เมาแกไม่พูดอะไร คนนี้คนที่ตายค่ะ เห็นที่เกิดขึ้นรู้สึกยังไง เสียใจค่ะ ยังว่าพ่อใจร้อนไปไหม
จะทำยังไงได้เรื่องมันเป็นไปแล้ว
วันนี้ตำรวจสพประโคนชัยคุมตัวนายกะเอ็ดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายกะเอ็ดก็บอกนะคะว่าไม่เสียใจที่ทำลงไป
ทนไม่ไหวจริงจริงโมโหมากทนต่อการทวงค่าไฟ
เพราะดูทีวีไม่ได้จริงเพราะทวงแบบนี้บ่อย
ก็เลยอยากให้เป็นอุทาหรณ์ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เป็นเพราะว่าแค่ไปขอดูทีวีกันแล้วก็มาทะเลาะกันถึงขั้นฆ่ากันตาย
นายกะเอ็ดถูกดำเนินคดีสองข้อหาเลยนะคะ
ฆ่าคนตายโดยเจตนาพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ